เรื่องร้อนในโลกออนไลน์กันก่อนเลยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปเที่ยวหาดนางรอง

แล้วปรากฏว่าขับรถไปไปเหยียบทรายเม็ดทรายค่ะ
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาเตือนเธอบอกว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้
ที่เธอโพสต์เนี่ยเธอบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยลักษณะคือ
จาไม่ค่อยน่ารักพูดจาไม่ค่อยดีไม่สุภาพ
เธอก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์ในโลกออนไลน์
แต่วันนี้ล่าสุดสำหรับความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
รวมพลคนรักทหารเรือออกมาชี้แจงประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือหัดนางรองอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ข้อความพร้อมกับระบุบอกว่า
ขับรถมาเที่ยวที่นี่ไม่รู้ว่ารถเหยียบทรายไม่ได้
เพราะเดินไม่ไหวจึงขอพาแม่มาลงแล้วค่อยนำรถไปจอด
ไม่ได้มึนและถ้าทำผิดก็จะไม่เถียง
แต่โดนผู้ชายอีกฝ่ายต่อว่าจนคนอื่นหันมามอง
แล้วก็ไม่อยากจะมาเที่ยวที่นี่อีก
ทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าผู้ชายที่ต่อว่าเธอเนี่ย
เป็นคนเก็บเงินหน้าห้องน้ำ
หลังจากนั้นคลิปนี้ไม่ใช่สิภาพนี้
แล้วก็แคปชั่นนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
ก็มีคนติดตามเยอะแล้วค่ะประมาณสองแสนคน
ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงแล้วก็อธิบายนะ
อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมบอกว่า
ตามกฎระเบียบของหาดนางรอง
หากมีคนพิการหากมีเด็กอ่อน
หากมีรถเข็นเด็กหรือคนแก่ที่นั่งวิวแชร์
สามารถแจ้งต่อน้องทหารเจ้าหน้าที่ได้
เนื่องจากที่จอดรถก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดเวลา
และจากการที่เจ้าของโพสต์บอกว่ารถเหยียบทรายทะเลไม่ได้

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปชี้แจงด้วยถ้อยคำที่สุภาพ
แต่เจ้าของโพสต์กลับฝ่าฝืนแล้วไปจอดในที่ห้ามจอดก็คือหาดทราย
ทั้งที่มีคนนั่งอยู่เป็นจำนวนมากทำให้บริเวณนั้นเนี่ย
คือคนบริเวณนั้นก็แปลกใจ
ทางเพจเองก็พยายามชี้แจงทิ้งท้ายนะครับ
บอกว่าชายคนที่เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ย
บอกว่าเป็นคนเก็บเงินหน้าห้องน้ำเนี่ย
จริงแล้วเขาคือเรือโทอนุสรลอยชื่น
ผู้จัดการหาดนางรองนะคะไม่ใช่เป็นคนเก็บเงินหน้าห้องน้ำนะ
เจ้าของโพสต์โพสต์แรกที่เป็นผู้หญิงขับรถเข้าไปจอดในหาดทราย
เขาเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะ
เขาบอกว่านี่จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายในโพสต์นี้
พร้อมบอกว่าประเด็นที่ต้องการจะสื่อก็คือการทำงานบริการไม่ควรพูดจาหยาบคาย
ซึ่งในที่นี้หมายถึงการตะโกนตะคอกไม่ฟังเหตุผลก่อน
โดยล่าสุดได้ลบโพสต์ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาก็พูดกันต่อนะเขาก็มีการออกมาพยายามที่จะอธิบายชุดข้อมูลต่อ
โดยชุดข้อมูลล่าสุดเป็นของเรือโทอนุสรลอยชื่น
เป็นผู้จัดการหาดนางรองแล้วก็เป็นคู่กรณีของคนที่เธอเอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยนะคะ
บอกว่าการที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากในช่วงวันหยุด
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่อาจจะมีบางส่วนคือนักท่องเที่ยวมันเยอะ
ก็อาจจะมีบางส่วนที่ฝ่าฝืนเรื่องของกฎระเบียบ โดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลเรื่องของความเรียบร้อยกฎระเบียบต่างๆ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยพอคนมันเยอะปัญหาก็อาจจะมีมาบ้างอาจจะมีเรื่องของความรุนแรงมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
แล้วยิ่งหน้านี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนไงอาจจะทำให้ใจคนมันร้อนตามไปด้วยก็อาจจะมีปากเสียงบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอาจจะไม่ทราบ หรืออาจจะไม่เห็นป้ายที่มีการแจ้งเตือนไว้ ทีนี้เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยไปบอกไปบอกกล่าว ด้วยถ้อยคำที่สุภาพบอกว่าห้ามรถเข้ามา ซึ่งนี่แหละอาจจะเป็นที่เป็นประเด็นที่สร้างความไม่พอใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำไหมก็ต้องทำ เอ่อเขาบอกแบบ นี้นะคะอืม ใช่ เป็น กฎระเบียบอืม เป็นกฎระเบียบ ก็เลยฝากให้ทุกท่านที่จะเดินทางไปเที่ยวในพื้นที่เนี่ยควรที่จะศึกษาเรื่องของกฎระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ
สำหรับสถานที่แต่ละสถานที่นั้นๆที่คุณเดินทางไปหากมีการกระทำผิดตามกฎระเบียบแน่นอนนะคะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้องทำตามหน้าที่นะ เขา ก็ต้องมีการ ตักเตือนหรือห้ามมิให้คนนั้นเนี่ยทำผิดระเบียบ ทำเรื่องอะไรที่มันฝ่าฝืนกฎระเบียบที่วางไว้ จากเหตุการณ์ดังกล่าว เใช่ ตัก เตือน อา ค่ะ ขาบอกว่าไม่ว่าใครจะผิดหรือใครจะถูกเนี่ยจริงๆก็อยากฝากเตือนนะฝากเตือนเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่เกี่ยว
ข้องไปเข้าที่เดินทางไปเที่ยวในพื้นที่ ควรที่จะสอบถามแล้วก็ตรวจสอบกฎระเบียบที่ทางสถานที่เขาแจ้งไว้ แล้วก็ปฏิบัติตามด้วย นอกจากจะเรียนรู้เรื่องของกฎระเบียบแล้ว ไม่พอนะ คุณต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขาแจ้งไว้ด้วย อาใช่ค่ะ อา ๆ ถ้ารู้ระเบียบแต่ไม่ปฏิบัติตาม อันนี้ถือว่าไม่มีค่าเลยนะ อา ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์นะคะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ประเด็นสังคมอีกหนึ่งปัญหาที่น่าจับตามองนะคะ ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณชายหาดนางรองจังหวัดชลบุรีจุดเกิดเหตุนั่นแหละ พบว่าบริเวณชายหาดนางรำหาดแล้วก็ชายหาดนางรองซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่ติดกัน ความยาวของหาดสักประมาณรวมแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เมตร
บริเวณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ
จากการเดินสำรวจของทีมข่าวเนี่ยนะคะพบว่าตลอดแนวชายหาด
มีที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทางอยู่เป็นระยะ
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เกือบ หนึ่งพัน คน
และบริเวณชายหาดก็มีการแจ้งเตือน
โดยมีป้ายแจ้งเตือนว่าห้ามจอดรถบริเวณไหนอย่างไร
โดยเฉพาะสวนสนยกเว้นรถของเจ้าหน้าที่
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าบริเวณชายหาด
เป็นสถานที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่ารถมันไปจอดเนี่ยก็อาจจะทำให้เรื่องของ
ดบังทัศนวิสัยเรื่องของความเรียบร้อย
อาจจะมีผลกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวได้
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนักท่องเที่ยว

บอกแบบนี้บอกว่าเคยมาเที่ยวที่นี่สองครั้ง
จอดรถในที่ที่เขามีการจัดไว้ให้
ไม่เคยเลยนะไม่เคยลงไปจอดบริเวณชายหาด
เพราะทางเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้จอดรถ

เขาจัดไปแล้วค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงนักท่องเที่ยว
ที่ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยด้วยนะคะ
ครับผมจอดตรงนี้แล้วก็ไม่ตรงนู้นก็ได้จอดหาที่จอด กฎระเบียบต่างๆนี่ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเอง
และเราจะได้มีธรรมชาติสวยไว้ได้เที่ยวกันนานนะคะ